ไปดูเหตุการณ์ที่จังหวัดราชบุรีคุณผู้ชมครับมีเซียนพระจู่จู่เนี่ย
ไปเจอกลายเป็นศพอยู่ในดงกล้วยอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง
แต่ว่าเจ้าของบ้านเขาบอกว่าไม่รู้ว่าผู้เสียชีวิตนั้นมาเสียชีวิตได้อย่างไร

คดีนี้ตำรวจสภบ้านโป่งที่ราชบุรีรับแจ้งว่ามีคนตายครับ
ถูกยิงเสียชีวิตอยู่ที่บ้านละที่สี่สิบทับสามหมู่ห้า

ถูกยิงเข้าที่กลางอกหนึ่งนัดทะลุหลังนอนเสียชีวิตนะครับ
แล้วก็อยู่ในดงกล้วยด้วยที่ข้างบ้านเขา
แล้วก็ยังคงสวมเสื้อยืดสีขาวคลุมทับด้วยเสื้อแขนยาว
สก๊อตสีแดงแล้วก็กางเกงยีน
สามส่วนที่เขาใส่แต่ว่าไม่สวมรองเท้านะครับ
ตำรวจตรวจสอบรอบจุดเกิดเหตุไปพบรอยเลือดหยดเป็นทาง
ห่างจากจุดพบศพประมาณห้าเมตร
บริเวณป่าหลังบ้านก็เจอห่างออกไปยี่สิบเมตร
ของผู้ตายจอดทิ้งไว้ครับนะสอบส่วนแล้วว่าเป็นรถ
แต่ว่าจริงแล้วเนี่ยตอนแรกคิดว่าเป็นรถของผู้ตาย
แต่ว่าเป็นรถของญาติของนายวัญชัยนะครับ
ทีนี้เนี่ยเขาบอกผู้ตายไปยืมรถมานะครับ
ก็เลยขี่มาแล้วก็มาประสบเหตุนี้นะครับ
วันนี้ตำรวจเชิญตัวทางด้านของนายนรงเพชรอายุหกสิบปี
ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านไปสอบประคำเบื้องต้น
เพราะว่านายนรงเพชรนั้นเป็นคนที่ไปเจอศพ

หลังจากที่ตำรวจสอบปากคำเสร็จแล้ว
ก็ให้ทางด้านของนายนรงเพชรนั้นกลับบ้านไป
ผู้สื่อข่าวตามไปที่บ้านหลังที่เกิดเหตุนะฮะ
ก็ไปดูจุดเกิดเหตุแล้วก็ไปเจอรอยเลือดที่ด้านหลังจุดที่พบศพ
แล้วคุณลุงที่เป็นเจ้าของบ้านเองก็ชี้ให้ดูนะครับว่า
จริงแล้วมันมีรูวงกลมที่กำแพงบ้าน
ตำรวจเองก็บอกว่าเอ๊ะรูนี้ทำไมมีรอย
เหมือนแบบปูนฉาบเอาไว้แปลกเนี่ยฮะ
มันมีเหมือนรอยปูนฉาบแล้วมันเป็นรู
มันก็ไม่เหมือนรูที่เพิ่งเกิดขึ้นจากการโดนยิงอะไรแบบนี้นะฮะ

พันธุ์ตำรวจเอกปิยพงศ์วงเกรดใจครับ
ทางด้านของผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรบ้านโป่งบอกนะครับว่า
นี่ฮะรูเมื่อกี้นะจากการสอบปากคำเจ้าของบ้าน
เจ้าของบ้านให้การว่าไม่รู้จักผู้ตาย
ไม่รู้ว่าเหตุการณ์มันเกิดอะไรขึ้นนะฮะ
แต่ตำรวจขอตรวจสอบเรื่องของคราบขม่าวดินปืนที่มือไปแล้ว
เดี๋ยวคาดว่าจะรู้ผลในหนึ่งถึงสองวันนี้นะฮะ
ส่วนปืนที่ยิงในวัญชัยจนเสียชีวิตน่าจะเป็นปืนลูกซองสั้น นะฮะ
แล้วก็มีการสอบปากคำพี่ชายของเจ้าของบ้านด้วยนะครับ
ได้ข้อมูลว่าจริงแล้วพ่อเขาเสียชีวิตไป
เพราะเคยถูกปืนลูกซองยิงเหมือนกัน
แต่ไม่รู้ว่าเป็นกระบอกเดียวกันหรือไม่นะครับ

ทีนี้ไอ้ร่องรอยรูที่บ้านที่คุณผู้ชมเห็นเมื่อกี้มันมีการฉาบปูนเนี่ย
ตำรวจไปเจอว่ามันมีรอยฉาบปูนทับรูที่ผนังกำแพงของบ้าน
ตำรวจตรวจสอบแล้วมันเกิดจากการที่เจ้าของบ้านเจาะรูผนังเพื่อต่อท่อประปา
แต่เปลี่ยนใจก็เลยเอาปูนไปฉาบปิดไว้เหมือนเดิม
ก็ไม่น่าเกี่ยวข้องกับรอยของปืนหรือเปล่านะฮะเอาฟังเสียงตำรวจหน่อยนะครับ ปืนลูกซองเนี่ยน่าจะเป็นมีก็จากการสอบถามแล้วน่าจะเป็นของพ่อเจ้าของบ้านซึ่ง เสียชีวิตแล้วทิ้งไว้อยู่ที่บ้านมี เดี๋ยวตรงเนี้ยเราจะได้ไปตรวจสอบว่าคิดว่าเห็นว่ามีทะเบียนนะมีทะเบียนเป็นปืน
ปี สองพันห้าร้อยสิบแปด ที่ที่ขึ้นทะเบียนเอาไว้เพราะไอ้ที่เป็นรูตอนแรกก็วิทยาวิทยาการนะก็มาตรวจสอบพิสูจน์หลักฐานก็มาตรวจสอบนะฮะ
ก็มาคำนวณกันไปดูแล้วดูไปดูมาแล้วก็เชื่อว่า น่าจะเป็น เจ้าของบ้านเจาะรูเพื่อที่จะเอา ก๊อกน้ำผ่าน
ทีนี้ทางด้านของการเสียชีวิตของนายวัญชัยตำรวจก็สืบต่อ
แล้วคุณวัญชัยที่เสียชีวิตเนี่ยนะฮะมีอาชีพคือรับซื้อขายพระเครื่อง
หรือว่าความขัดแย้งกับเรื่องของการซื้อขายพระเครื่องไม่ลงตัว
เหตุการณ์นี้ตำรวจยังไม่ได้เชื่อมโยงไปถึงใคร
เพียงแต่ว่าเอาเจ้าของบ้านไปสอบปากคำเฉยนะครับ
เดี๋ยวจะสรุปสาเหตุแล้วก็หาคนร้ายต่อไป
ในการนำตัวมาดำเนินคดีนะครับ